คนนี้ไปรู้จักกับสาวสวยในแอปหาคู่คุยกันคุยกันชั่วโมงเดียวคุยกันชั่วโมงเดียวคุณผู้ชมฮะ
เครืออายุสามสิบสี่เล่าบอกว่ารู้จักกับอ้อรู้จักยังไงพี่รู้จักผ่านแอป
หาคู่เมื่อสิบสี่กรกฎาคมนี้ นะรูปโปรไฟล์สวยจริงเลย
เป็นสาวสวยคุยกันประมาณชั่วโมงพอฝ่ายหญิงรู้ว่า
พี่ผู้ชายเนี่ยเขาเป็นจิตอาสารับส่งศพแบบคนละยากและและ
ไร้ญาติผู้ยากไร้อะไรพวกนี้นะ อ้อโทรไลน์มาเลยอ้อโทรไลน์มาเลย ครับ
น้ำเสียงสั่นเคลือ พี่แม่หนูตาย แม่หนูตายอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
จันทบุรีไม่มีเงินเอาศพกลับมาทำพิธีที่บ้านที่ห้วยโป่ง
ระยอง อ้อส่งบัตรประจำตัวประชาชนมานี่นี่แม่ดูแม่อ้อนี่นะ
นะฮะเขาเชื่อสนิทใจเลยครับเสนอตัวเดี๋ยวไปรับศพให้เลย
ครับ นะครับ อ้อเนี่ยยังโทรมาบอกอีกบอกพี่ไม่มีเงินค่ารักษาพยาบาล
แปดร้อยบาทเขาบอกโอนเลยพันหนึ่งโอนไวด้วย ผ่านไปสิบนาที
โทรมาอีกแล้วอะดอมอ้อโทรมาบอกขอเงินค่าฉีดฟอร์มาลีนแม่
หน่อย พันเจ็ด ไม่ให้ได้ไงอะโอนไปอีก แล้วให้ไหม โอ้โห
รวมแล้ว สองพันเจ็ดร้อย แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม แล้วคราวนี้ โอ้โหพี่ชัย
เขาขับรถไปเพราะเขาเป็นคนที่อาสาส่งศพไร้ญาติอะ อ่า เออ
ผู้ยากไร้อะไรพวกนี้ไปเลยไปโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี
ผมมาติดต่อขอรับศพตามบัตรประชาชนนี้ครับเฮ้ยไม่มีว่ะ
ศพทิพย์ ไม่มีครับคุณผู้ชม ครับประสานไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงก็ไม่มี เวรกรรม
โทรหาอ้อสิคราวนี้ศพแม่เธออยู่ไหนติดต่อไม่ได้
ประมาณแบบตอแหลไหม แล้วก็บล็อกไลน์ไปเลยคุณผู้ชมฮะ
พี่ชัยรัฐเอาหลักฐานไปแจ้งความซึ่งเขาบอกว่ามีคนโดนแบบนี้ขอโทษ
กว่าลายแล้วครับยี่สิบกว่าลายแล้ว
พี่ชายรัฐเชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพแน่แล้วพุ่งเป้ามาที่พี่

คือพี่ชัยรัฐเนี่ยนะเพิ่งเป็นข่าว
เขาเป็นหลานชายของแม่ชีวัดโขดทิมธารามที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะงวดหนึ่งมีนาคม
ที่ผ่านไปหน้า ได้ไป สิบสองล้านบาทอะเขาก็ เลยเชื่อว่าเขาถูกล็อกเป้าจากมิจฉาชีพครับ เออ อ๋อเห รออ๋อ อ๋อก็คิดว่ามีเงินไง
นี่แหละฮะอีกภัยหนึ่งนะหนุ่มนะแอปหาคู่นะ
กี่รายนะคะ เกือบเป็นยี่สิบราย
เพราะฉะนั้นตำรวจในท้องที่อย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะ
เดี๋ยวไปก่อความรำคาญเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกนะคะ